แบบนี้จะทำยังไงเพราะว่าคนที่เจอเป็นผู้ชายด้วย
ผู้ชายเจอโรคจิตผู้ชายคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาแวะไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เจอผู้ชายปริศนาคนนี้แหละค่ะ
ถามคำถามบางคำถามที่คนปกติเขาไม่ถามกันนะคะ ว่าเอาเหรอ เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ มึงถาม เก่งไหมหรอ อะเมื่อกี้ขึ้นตัวหนังสือให้คุณผู้ชมดูแล้วนะคะ คนปกติเขาไม่ถามแบบนี้คนอื่นหรอกนะคะคุณ อ๋อ

เมื่อคืนนี้ไปสังสรรค์กับเพื่อน พอแยกย้ายกันเพื่อนก็นั่งแท็กซี่กลับ เขาก็เข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแถวแถวตลาดรังสิตค่ะ ผู้ชายคนนั้นเดินเข้า
มาแล้วก็ถามประโยคนี้ค่ะกับเขา ทำให้หน่อยได้ไหม เขาบอกงงมากเลยก็เลยถามไปตรง เออ
จิตหรือเปล่าเนี่ย เออ แล้วเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาจะมาถ่ายจะเอาไว้เป็นหลักฐาน

ผู้ชายคนนี้เข้ามากระชากมือถือเขาจนตกกับพื้นหน้าจอแตก

คู่กรณีเขาก็วิ่งกลับไปที่รถทำเหมือนจะหยิบอะไรมาทำร้ายสักอย่างหนึ่ง
เขาก็เลยวิ่งไปขอให้เด็กปั๊มช่วยโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
แต่ผู้ชายคนนั้นนะคะเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ขับรถนะเหมือนจะพุ่งมาชน

จนสุดท้ายขับรถออกจากปั๊มไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่ผู้ชายคนนึงเจอตอนกลางคืนนะคะ

นี่ผู้ชายเจอนะยังน่ากลัวขนาดนี้เลยนะคะ